เอาล่ะคุณผู้ชมครับพาไปที่อ่างทองกันหน่อย
พาไปงานศพของคุณทวดวัยเก้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
ที่ใครไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า

ไปงานศพนะแต่อดอมยิ้มไม่ได้จริง

ภายในงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
ของนางลำไยสิทธิ์น้อยวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะคะ

อยู่ที่สาราการประเรียนนี่ไง
โอ้โหชูสองนิ้วครับคุณยาย
แล้วหน้าตาคุณยายคือแบบดูมีความสุขอะยิ้มเต็มตาเลยนะคะ

ชื่อคุณยายลำไยสิทธิ์น้อยอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็ตั้งอยู่ที่สาราการประเรียนวัดโบดตำบลโพม่วงพันธ์ในจังหวัดอ่างทองนะคะ
หลายคนคือเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกันแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้จริงเวลามาเคารพศพอะเนาะ
คือเห็นแล้วรู้สึกว่าคุณยายมีความสุขดีจัง
รูปนี้คุณยายดูยิ้มแล้วก็ดูมีความสุขมาก
นางสาวดารณีสิทธิ์น้อยหลานสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คุณย่าลำไยตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยนะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงมาก
เป็นคนแจ่มใสแล้วก็ชอบถ่ายรูปเล่นกับหลานด้วย
แล้วก็มีภาพนี้ค่ะถ่ายรูปย่าไว้แล้วย่าชอบมากเลย
รูปนี้เป็นรูปโปรดของย่าเลยรูปชูสองนิ้วแบบนิ้วไม่ติดกันนี่แหละ
ย่าชอบมากพอย่าเสียชีวิตด้วยโรคชะลาในวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
ลูกหลานก็คุยกันแล้วตกลงกันว่าเอารูปนี้เป็นรูปหน้าศพย่าแล้วกัน
เพราะย่าชอบรูปนี้มากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักย่าในแบบที่ย่าเป็น

เดี๋ยวนะคุณผู้ชมคุณย่าเขาไม่ได้ใบ้อะไรนะครับ

คุณย่าชอบภาพนี้นี่ก็ตลอดเลยเอาไปฟังเสียงหลานสาวกันหน่อย

ปีที่แล้ว แกยิ้มแล้วก็แกมีความสุข
ปีที่แล้วเนี่ยคุณย่าก็อายุเก้าสิบ
ก็ยังดูแข็งแรงนะยังแบบชูสองนิ้ว
ยิ้มได้คือแน่นอนครอบครัวก็
เศร้าโศกเสียใจแหละเพราะว่าจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้
แล้วก็ความร่าเริงจำใสของคุณยายแบบนี้อีกแต่ก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งในงานศพเนี่ย
คุณย่าลำไยก็ยังสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่นได้นะ นะครับ